พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปวิวาทะระหว่างคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยขับรถกระบะพาแม่พาแฟนจะไปทำบุญอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคู่กรณีขับรถเก๋งป้ายแดงค่ะ
รถกระบะเข้ามาทางตรงแต่รถเก๋งออกจากปั๊มแล้วลักษณะคือตัดหน้าเลย
เขาบอกว่าเกือบเกิดอุบัติเหตุแล้วสุดท้ายค่ะคือเรื่องมันไม่จบเพราะคนขับรถเก๋ง ลงมาต่อว่าคนขับรถกระบะ
แต่พูดจาดีนะพูดจาดีแต่ก่อนที่จะพูดจาดีแจกกล้วยก่อนแต่การแจกกล้วยของเขานั้นมีนัยสำคัญ
เขาอธิบายแบบนี้คุณผู้ชมไปดูคลิปกัน
ค่ะ ก็ไม่เห็นลูกกันเลย ครับผมชื่อชัยชนะจิรติจิรนันท์ครับเป็นอาจารย์พิเศษ แล้วก็เป็นวิทยากรพิเศษนะครับ
สวัสดีนะครับ ตามผมได้ที่ชัยชนะคีโคล่า ศูนย์ เก้า หก
ได้ทุกที่โรงทุกทุกทุกโรงพักเลยนะครับ ยินดีนะครับอ่าโอเคนะ อะไรนะ เอาเก่งๆมาเมื่อกี้
เอาแบบเก่งๆใหม่หน่อยอย่าพูดดีพี่อย่าพูดดีในกล้องอย่าพูดพูดดีนะ อ๋อครับคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ
ควยคิด วิเคราะห์และแยกแยะนะครับ อะ จะโทรตามใครไหม อืมครับผม เอา ไม่โทรครับผมรีบ
ผมออกจากปั๊มผมจะเลี้ยวซอยเนี่ย คือคนที่ขับรถกระบะเนี่ยพยายามบอกว่าเฮ้ย
พฤติกรรมก่อนหน้านี้คุณเอาแบบนั้นสิพอไม่ใช่ว่ามาเจอกล้องแล้วคุณก็จะแบบมาสุภาพแบบนี้
ผมเป็นอาจารย์เป็นวิทยากรพิเศษนะครับติดตามผมได้ในเพจนี้ แล้วคนที่ขับรถกระบะพยายามตอบกลับไปแล้วถามว่าให้เบอร์ด้วย
คุณคุณไม่ต้องมาสุภาพแบบนี้หรอกเอาจริงไม่ต้องปลอมพูดแบบนี้นะคะ
แต่ทีนี้เขาก็พยายามจะบอกว่าอ๋อที่ผมแจกกล้วยก็คือคอวยเนี่ย

คลิปแรกผ่านไปคลิปสองจัดมาค่ะ
หลังจากนั้นดีกรีความรุนแรงมันเพิ่มขึ้นค่ะ

โอ้เขาเขาปกติใช่ไหมคุณ

คือคุณยายที่เป็นคุณแม่ของคนขับรถกระบะเนี่ย

พอคุยกันมากขึ้นมากขึ้น

ท้าตีท้าต่อยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็แยกย้ายกันไปนะคะ

เห็นบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมาโคราช
คอกคุณยายคุณยายบอกโอ๊ยไปเถอะมันสายแล้ว
ตะคอกมันซ้ายก็ซ้ายดิอย่าง เงี้ยนะ เออ จะไป ทำบุญ